คุณผู้ชมพาไปที่จังหวัดลำพูนกันหน่อยนะคะ
ชาวลำพูนร้องเรียนมาบอกว่าแย่แล้วอยู่ไม่ได้แล้วค่ะ
เด็กแว้นป่วนเมืองเลยนะคะสมัยก่อนสองสี่เก้าเก้าอันธพันธ์
ครองเมืองสองห้าหกสามเด็กแว้นป่วนเมืองค่ะ
เมื่อก่อนมีปุ๊ระเบิดขวดนี่มีปลาระเบิดขวด
วนถึงขั้นว่าปลาระเบิดขวดแล้วเอาไม้เบสบอลนะคะ
วิ่งไล่ทำร้ายชาวบ้านทุบทำลายข้าวของ

สงสัยว่างงานค่ะเนี่ยเห็นไหมเสียงปั้งปั้งปั้งอะ

ชาวบ้านบอกทนไม่ไหวแล้วอะต้องถ่ายคลิปมาร้องสื่อมวลชนแบบนี้นะคะ
ให้เราช่วยกระจายข่าวแล้วก็ท่านที่ เป็นคนที่รับผิดชอบ
ตำรวจในท้องที่ท่านดูไว้นะคะเดี๋ยวบอกพี่กัดว่าโรงพักไหนรับผิดชอบนะคะ
นี่ค่ะแล้วจะบอกว่าก่อนที่จะมาเป็นคลิปนี้นะแสบกว่าการปลาระเบิดขวดคืออะไรรู้ไหม
ยังไงฮะ ครับ โอ้ เอาไม้เบสบอล ไล่ตีชาวบ้าน คุณดูมีคนได้รับบาดเจ็บด้วยนะคะ
ทีนี้คุณต้นเรื่องเนี่ยมันมาจากเพจเฟซบุ๊คที่ชื่อว่ากัจจังฮันเตอร์
มีการเผยแพร่คลิปนี้พร้อมระบุข้อความแคปชั่นบอกว่า
กลุ่มเด็กแว้นออกมารวมตัวกันหลายสิบคันวิ่งไปตามเส้นทางถนนลำพูน
ป่าซางจังหวัดลำพูน ตำรวจน่าจะรู้แล้วล่ะค่ะว่าท้องที่
โรงพักไหนรับผิดชอบนะคะช่วงที่ขี่มาถึงทางรถไฟแยกดอยตินี่เห็นไหม ครับ
นะสโขบให้แคบลงกว่าเดิมนะคะ ตรงแยกดอยติ กลุ่มเด็กแว้นได้ขว้างปาระเบิดขวดใส่ชาวบ้านบริเวณนั้น จากนั้นได้
รถมาที่บริเวณวิทยาลัยเทคนิคแห่งหนึ่งของจังหวัดลำพูนใกล้กับโรงพักใหม่ด้วยคุณ ล้วงคองูเห่าเข้าไปอีกนะคะ ครับ
ใกล้กับโรงพักใหม่แล้วหลังจากนั้นก็เกิดเหตุการณ์ตามคลิปนี้ค่ะ
กลุ่มเด็กแว้นใช้ไม้เบสบอลทุบตีรถชาวบ้านที่แล่นผ่านไปผ่านมา
มีชาวบ้านบางรายเดินบนทางเท้าเดินบนฟุตบาทนะคุณ ครับ
ถูกไม้เบสบอลของกลุ่มแว้นกลุ่มนี้ตีจนขาหัก
โอ้โห เหิมเกริมนะคะ เหิมเกริม ใหญ่ละ ไปไล่ ตีคนอื่นเขานะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสักประมาณสิบตุลาคมช่วงเที่ยงคืนถึงตีสองค่ะ
ทีนี้ในโพสต์มีการติดแฮชแท็ก
แว้นมักจะรวมตัวกันทุกวันศุกร์แล้วมีการใช้อาวุธปืนด้วย
แต่ไม่มั่นใจว่าตอนใช้อาวุธปืนเป็นการยิงขู่หรือยิงปืนขึ้นฟ้า
เรื่องนี้แน่นอนนะคะว่าตอนนี้ชาวจังหวัดลำพูน
บอกว่านอนเอามือไก่หน้าผากอยู่กันไม่ผาสุกแล้วนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วเรานำเสนอข่าวแบบนี้แล้วนะคะ
ตำรวจในท้องที่ท่านช่วยดูแลความทุกข์ร้อนของชาวบ้านด้วยนะคะ